ศพผู้ชายเหมือนกันแล้วก็มีเงื่อนงำเหมือนกัน
เพราะแม่เขาคล่องใจนะฮะ
ไปเจอศพนี้อยู่กลางถนนคุณผู้ชมครับ
สภาพคล้ายถูกรถชนนะแขนขาเนี่ยผิดรูปแล้ว
แต่ว่าแม่เนี่ยนะครับแม่ของผู้ตาย
สงสัยว่ามันมีเงื่อนงำหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายโทรมาบอกแม่บอกว่า
ถูกพักพวกของอดีตเมียมาทำร้ายนะแม่นะ
นี่บอกไว้แบบนี้จนไปเจอว่าเป็นศพครับ

คุณผู้ชมฮะเห็นยืนไหมยืนขวามือ ก้มอยู่จะซุดอยู่เนี่ย
ร้องไห้พอเห็นลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
ที่คอสะพานข้ามคลองรับแพรก
ถนนสายเอเชียขาเข้าอำเภอรัตภูมิหมู่สิบเอ็ดตะบนบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาครับ
เหตุเกิดประมาณตีหนึ่งได้นะครับตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี้ย
ผู้เสียชีวิตคือนายประพบทองอ่อนศรีอายุสามสิบสามปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะครับคือแขนขาของศพเนี่ยผิดรูปนะเอวก็บิด
เอวบิดคล้ายเหมือนถูกรถชนเสื้อผ้าก็มีรอยฉีกขาด
แต่ไม่มีรอยเลือดตามลำตัวนะแล้วก็ไม่พบมอเตอร์ไซค์
ไม่พบของอื่นตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะถูกรถชนหรือไม่ก็พลัดตกจากรถ
แล้วก็ถูกรถเนี่ยทับซ้ำนางน้อยทองอ่อนนางน้อยทองอ่อนอายุห้าสิบสี่ปี
คนนี้แหละแม่ของผู้ตายที่ผมโปรยเอาไว้แม่ไม่เชื่อครับแม่ไม่เชื่อ
แล้วแม่บอกด้วยว่าลูกชายแม่เนี่ยทำงานแล้วพักอยู่ที่เดียวกัน
โรงงานคอนกรีตที่บางกล่ำ ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสักสิบกิโลเมตรได้
ลูกเนี่ยนะเป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็เคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาประมาณห้าเดือน
แล้วเพิ่งเลิกกับเมียได้สักสองเดือนฮะ ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำหายออกไปจากบ้านในโรงงาน
นะครับก็ให้ญาติช่วยกันตามหาโรงงานมีไหมไม่มีบ้านยายมีไหมไม่มี
ทุ่มลูกโทรมาบอกว่าแม่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวสี่แยกนะที่รัฐภูมินี่แหละ
ถูกพักพวกอดีตเมียเนี่ยมาทำร้ายแต่สู้ไม่ได้แม่มารับด้วยนะ
แต่รถจักรยานยนต์เนี่ยยางรั่วครับก็เลยแม่ก็เลยไปรับลูกชายไม่ได้
ก็บอกให้ลูกบอกว่าเออเองหาทางกลับมาก่อน
จนแม่เนี่ยไปพบว่าเสียชีวิตลูกเสียชีวิตอยู่กลางถนนครับ
วันนี้ทีมข่าวไปพบครอบครัวนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่
รับศพของนายประพบอยู่ คุยกับน้องสาวของผู้ตายเล่าบอกว่า
เมื่อคืนแม่โทรมาบอกว่าพี่ชายโดนทำร้ายให้ไปรับหน่อยได้ไหมที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ
พอได้คุยกันก็รู้สึกว่าพี่ชายมีน้ำเสียงไม่ปกติ แล้วก็ยังได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ข้างๆด้วย
สอบถามว่าพี่ใครเนี่ยใครอยู่ข้างเนี่ยนะฮะ เขาไม่ยอมบอกครับ
เหมือนว่าเขาเหมือนลิ้นเต็มปากอะไรอย่างเงี้ยน้ำลายเต็มปากอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบไม่ค่อยชัด แต่เขาไม่ได้พูดว่ารถชนอะไรเขาไม่พูดเลยใช่ไหม
ไม่ก็ได้ยินเสียงนั้นถามว่าอยู่กับใครอยู่กับใครก็
ตายไปเลยนะ

ไปไม่ได้ถ้าถ้าเดินจากโรงงานไปถึงแสงสุวรรณโรงงานนั้นแม่ว่าเป็นไปไม่ได้
ตำรวจสพควรเนียงนะครับกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ไปเจอร่องรอยของคราบเลือดอยู่บนถนนครับ
แต่ก็ต้องตรวจสอบแล้วว่า
ส่งไปตรวจสอบว่าเป็นเลือดของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็เก็บหลักฐานอื่นด้วยนะครับเพื่อคลี่คลายคดีนี้ว่า
มีเงื่อนงำตามที่ญาติของผู้ตายตั้งข้อสงสัยหรือไม่ครับ